คุณผู้ชมครับเหตุที่เรานำเสนอข่าวเป็นประจำ
แล้วก็เกิดขึ้นจริงในสังคมหลายครั้งหลายครานะครับ
นั่นก็คือเรื่องของคนที่ชอบโชว์อวัยวะเพศ
ให้กับผู้หญิงในที่สาธารณะเนี่ยนะครับ
มีตำรวจนนทบุรีรวบหนุ่มใหญ่
เอาอวัยวะเพศมาโชว์ผู้หญิง
ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะออกจากบ้าน
แล้วก็จะไปเรียนหนังสือเป็นน้องนักศึกษานะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ก็สารภาพว่าตัวเองป่วยทางจิตจริง
แล้วก็เห็นหญิงสาวหน้าตาดีมักจะเกิดอารมณ์รุนแรง
ควบคุมตัวเองไม่ได้นี่แหละครับ
ก็เป็นภาพเป็นคลิปเหตุการณ์นะฮะ
ผู้หญิงวิ่งหนีเลยล่ะนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ชายคนหนึ่งขี่รถเข้าไป
ใกล้หญิงสาวในคลิปทำทีสอบถามเส้นทาง
ภายในซอยวัดแคร์ในตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรี
แล้วก็ควักอวัยวะเพศออกมาโชว์จนฝ่ายหญิงก็วิ่งหนีไปนะครับ
ในเวลาต่อมาชุดสืบสวนสพบางศรีเมืองนนทบุรี
บริษัทแห่งหนึ่งโดยควบคุมตัวได้ที่บริเวณหน้าหมู่บ้าน
บางกรอกบุรวาสโดยกล่าวหาว่า
โดยเปลือยหรือว่ากระทำการลามกอย่างอื่น

โดยหญิงสาวที่ประสบเหตุซึ่งเป็นนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งได้เข้าชี้ตัว
พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุกำลังออกจากบ้านจะไปเรียนหนังสือตามปกติแหละ
มีผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาด้านหลังแล้วก็ตะโกนมาว่าจะถามทางหน่อย
รู้จักซอยมังกรไหมเป็นชื่อซอยนะฮะซอยมังกรเนี่ยนะครับ
ก่อนที่ท้ายที่สุดเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ควักเอาของลับออกมาโชว์จนเธอเนี่ยตกใจวิ่งหนีเลยครับ
กรุงเทพมหานครและก็นนทบุรีและยอมรับว่าตัวเอง มีอาการแบบนี้บ่อยครั้ง
พยายามที่จะรักษาตัวเองแต่มันรักษาไม่ได้สักทีนะครับ

ครั้งนี้ครับ แล้วเรารู้ตัวไหมเราเราเป็นอย่างนี้มานานยัง ผมป่วยทางสุขภาพ
ติดมานานแล้วครับตอนนี้จะตั้งใจให้มันหายเด็ด
หายแน่นอนครับแต่ไม่เห็นผล
เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ

บอกว่าพี่ครับพี่ช่วยพาผมไปเหมือนรักษาหน่อยนะฮะ
อยากจะไปรักษาตัวอย่างจริงจังนะครับ
เพื่อที่จะให้หายจากอาการเหล่านี้

แต่ว่าเรื่องของคดีหน้าที่ของตำรวจก็ต้องดำเนินไปนะครับ
ก็นี่แหละฮะคดีที่บอกว่ากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
แล้วก็เปลือยหรือกระทำอนาจารย์ลามกอย่างอื่น
ก็กลายเป็นสิ่งที่ต้องถูกตัดสินทางคดีไปนะครับ